เอามาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเหมือนกันค่ะ
ผู้หญิงคนนึงนะคะไปติดต่อราชการที่ที่ดินจังหวัดสระบุรี
เธอทำกระเป๋าตังค์หายเธอก็สงสัยว่ามันหายไปตอนไหน
ก็เลยไปขอกล้องวงจรปิดดูภาพจากกล้องวงจรปิดดู
สรุปแล้วเธอทำกระเป๋าตังค์หล่นในขณะที่นั่งรอเนี่ยนะคะ
คนนั่งข้างหลังเก็บได้แต่ไม่เอาคืน
และแถมพอไปถามบอกฉันไม่ได้เอาไป
ถ้าอยากได้คืนไปแจ้งตำรวจนะคะ
เอาดูคลิปกันก่อนว่าตำตาแค่ไหนหลักฐานค่ะ
นี่นะคะผู้หญิงคนนี้ที่ลุกออกไปที่มีลูกศรสีเขียว
คือก่อนลุกออกไปกระเป๋าสตางค์เขาหล่นลงไป
แล้วเดี๋ยวสักครู่จะเห็นเด็กคนนี้กันนะคะ
คือสามคนมองไปจุดเดียวกันคือกระเป๋าตังค์

แล้วก็เอาไปให้ผู้หญิงเสื้อฟ้าซึ่งนั่งอยู่
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ค่อยเนียน
เอากระเป๋าทับกระเป๋าสตางค์ใบนี้ไว้นั่งแบบนิ่ง
หลังจากนั้นผู้หญิงคนที่ทำกระเป๋าสตางค์หาย

แต่ผู้หญิงคนที่เก็บกระเป๋าตังค์เก็บไว้เนียนในกระเป๋าตัวเอง
กลับไม่บอกว่าคุณคุณทำกระเป๋าตังค์หาย

ทับไว้ทับไว้แบบนี้แล้วก็ทำเป็นนิ่งเนียนไปนะคะ
ขณะที่เจ้าของกระเป๋าเขาก็กลับมานั่งที่เดิมแบบนี้เนี่ยนะคะ
นี่เป็นกล้องนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดนะคะจากสำนักงานที่ดินจังหวัดสระบุรี
ก็คือบันทึกเหตุการณ์ที่ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นอย่างที่บอกไปนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ตามหลักฐานตามลูกศรเนี่ยนะคะคุณผู้ชมดูอีกครั้งนะคะ
แล้วก็หยิบไปเนี่ยนะคะ คือหลังจากที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปสอบถามรายละเอียดกับผู้ที่โพสต์คลิปคลิปนี้เอาไว้
คนที่โพสต์ไม่ใช่ใครนะคะก็คือเจ้าของกระเป๋าสตางค์เธอ
ว่าวันเกิดเหตุหลังจากที่เธอมานั่งลงแล้วแล้วเธอรู้ตัวว่ากระเป๋าตังค์หายเนี่ย
เธอก็หันไปถามคนข้างหลังเหมือนกันนะเห็นกระเป๋าตังค์หรือเปล่าคะ
แต่ทั้งหมดตอบเหมือนกันเลยบอกไม่เห็นจากนั้นเธอก็เลยไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดของสำนักงานเขตดูดีกว่านะคะ
ก็เลยได้หลักฐานแล้วแถมได้เบอร์ติดต่อโทรไปหาครอบครัวนี้ด้วย
แต่พอโทรไปเธอได้รับการปฏิเสธบอกว่าไม่เห็นไม่ได้หยิบไป
แล้วประโยคที่เธอฟังแล้วเธอบอกว่ามันปรี๊ดที่สุดเลยก็คือ
ท้าทายให้ไปแจ้งความบอกว่าตำรวจมันจะแน่สักแค่ไหน
อันนี้ร้อนถึงตำรวจด้วยนะปล่อยไว้ไม่ได้แล้วนะ
ร้อนถึงตำรวจแล้วนะคะตอนนี้เธอไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ

รอตำรวจเรียกเอาทั้งครอบครัวเลย
มาสอบสวนตามขั้นตอนต่อไป
ทีนี้รู้แน่นอนว่าตำรวจแน่ไม่แน่
แต่ที่แน่คือตอนนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะคะ